คุณผู้ชมครับมาถึงอีกคดีหนึ่ง
กรณีของนายไกรสอนสุธานีหรือว่าน้องกล้า
นักศึกษาปวชปีหนึ่งของวิทยาลัยอาการอาชีพหลังสวน
ถูกยิงศีรษะเสียชีวิต
แล้วเอาถูกไปทิ้งในร่องน้ำในสวนปาม
ที่ตำบลทุ่งตะไครอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร
หลังจากที่น้องกล้าคนนี้หายออกจากบ้านไป
ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบแปด มกราคม
และมีการไปพบศพเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม
ืบหน้าล่าสุดตำรวจรวบตัวผู้ก่อเหตุ

ที่แท้เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ปมสังหารมาจากเรื่องของการค้ายาบ้านะครับ
ขณะที่พ่อเชื่อว่าคนร้ายไม่ได้ลงมือทำคนเดียว
แต่ลงมือทำเป็นทีมนะครับ

ที่ตั้งศพของนายไกรสอนสุธานีหรือว่าน้องกล้า
อายุ สิบหก ปี นักเรียนปวชปีหนึ่ง
มีอาจารย์เพื่อนและก็ชาวบ้านร่วมแสดงความเสียใจ

ของพ่อแม่และก็ญาติพี่น้องนะครับ
โดยนายสุคลสุธานีพ่อของผู้เสียชีวิต

ตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้ว
ก็คือนายโอ๊คอายุแค่สิบหกปีเท่านั้นเองนะครับ

และที่สำคัญคือเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน

และยังเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็ก
พ่อก็ยังงงนะครับว่าทำไปทำไม

แล้วก็เชื่อว่าโอ๊คไม่น่าจะลงมือเพียงคนเดียว
เพราะนายโอ๊คมีรูปร่างเล็ก
ถ้าเข้ามาทำร้ายน้องกล้าน่าจะสามารถสู้ได้
และตามร่างกายยังมีรอยฟกช้ำหลายจุด

ที่นายโอ๊คจะทำร้ายร่างกายน้องกล้าเพียงคนเดียวนะครับ

เพราะคนที่เข้าไปนี่ตัวตัวตัวรูปร่างเป็นไงฮะ

อืม ผมจะเก็บศพไว้

ที่กายหมดแล้วก็ผมจะ จะเฝ้ากับ
ขณะที่นางสาวเอนามสมมุติอายุ สิบหก ปี

ได้มีเพื่อนร่วมแก๊งของนายโอ๊ค
ถูกตำรวจจับในคดียาเสพติด

น้องกล้าก็เพิ่งจะรู้จักกับเพื่อน

โอ๊คนี่นอกจากเป็นลูกพี่ลูกน้องแล้ว
ยังถือว่าเป็นเพื่อนซีอีกด้วยนะครับ

แต่ตอนหลังโอ๊คก็ไปรู้จักกับเพื่อน
กลุ่มที่ค้ายาเสพติดด้วยกันนะครับ
ก็ทำให้นายกล้าเข้าไปรู้จักด้วย

นายโอ๊คอาจจะเข้าใจว่ากล้าซึ่งเป็นเพื่อนซี

เพราะว่าเพิ่งจะเข้ามาในกลุ่มไงคุณ
แต่ทำไมตำรวจถึงตามมาจับกลุ่มเรื่องของยาเสพติดได้
ก็เลยอาจจะคิดว่ากล้าเป็นสายให้
แล้วก็เป็นคนชี้เป้าให้มาจับกลุ่มเพื่อนของโอ๊ค
วันเกิดเหตุนั้นนายโอ๊คเห็นเพื่อนไปส่งนายกล้าที่สี่แยกเขาปีบ
จึงออกอุบายอาสาไปส่งที่บ้านแล้วน่าจะก่อเหตุขึ้น
อันนี้แฟนของกล้าให้ข้อมูลนะ ค่ะ
โดยเบื้องต้นนะครับตำรวจระบุว่านายโอ๊คเนี่ย
ท้ายที่สุดครับยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุเพียงคนเดียว
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงยังอยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติมนะครับ
ว่ามีคนอื่นร่วมก่อเหตุด้วยหรือไม่
ระหว่างนี้ได้นำตัวนายโอ๊คไปขออำนาจศาลฝากขังไว้ก่อนนะครับ
แต่ว่าตำรวจก็บอกว่าจะให้สหวิชาชีพในการสอบสวน
เพราะว่าเป็นเยาวชนคนตายก็เยาวชนอายุสิบหกปี
คนก่อเหตุนายโอ๊คก็อายุสิบหกปีนั่นเองนะครับ
ก็จะให้สหวิชาชีพสอบสวนก่อนที่จะมีการตั้งข้อหา
แล้วบอกจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ